ส่วนทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี

ก็แบ่งเป็นสี่สิบสามผู้เล่น

โค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะนะครับก็
มีการเลือกผู้เล่นชุดนี้ไว้ก่อนอยู่แล้วนะครับ
ก็มาจาก ทีมใหญ่มาหลายทีมเลยแหละครับ
การท่าเรือชมบุรีติดมากสุดเจ็ดคน
แต่ว่าชมบุรีก็ยืนยันไปแล้วนะครับว่าจะไม่ปล่อยผู้เล่นไปร่วมแข่งขัน

นักเตะเล่นในต่างแดนนะครับเรียกมาห้าคน
เบนจามินเดวิสโจทานเข็มดี

ชานรงพรมศรีแก้วแล้วก็ชยพิพัฒน์สุพรรณเภสัชนะครับ

กวินธรรมสัจจานันท์แล้วก็ฟิลิปโรเลอร์จากการท่าเรือ
สหรัฐอยู่เย็นวรชิตกณิตศรีบำเพ็ญจาก บีจี ปทุม

พิธีวัฒนสุจิตธรรมกุลจากเชียงรายยูเนเต็ด
แล้วก็วีรเทพป้อมพันธ์นะครับจากเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ